ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่เดินทางถึงประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับ

เพื่อที่จะมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งข่าวดีก็คือทุกคนที่เดินทางไปนะครับ
มีผลเป็นลบไม่มีใครติดโควิดสิบเก้า
ส่วนการฝึกซ้อมนะครับในช่วงเดินทางมาโน่เอง
ก็บอกว่ามั่นใจนะครับว่าจะพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ
ส่วนนักเตะที่มาจากหลีกยุโรปนะครับ
ก็เชื่อว่าจะยกระดับทีมชาติไทยได้ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ก็เดินทางไปถึงสิงคโปร์เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาหนึ่งธันวาคมนะครับ
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลสิงคโปร์ด้วยนะครับ

หลังจากที่ได้ให้นักเตะมีการศึกษาวีดีโอคู่แข่ง
ในช่วงที่พักอยู่ที่โรงแรมในช่วงเช้า
ส่วนนักเตะก็ยังขาดเพียงเจนพบโพขี่นะครับ

ชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทัน
ที่จะเดินทางมาสมทบในวันที่หกธันวาคม
แล้วก็ฟิลิปโลเลอร์จะเดินทางมาสมทบในวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ตอนแรกจะเดินทางมาวันที่ สิบเอ็ด นะครับ
โน่เองก็กล่าวว่าเป็นการซ้อมมื้อแรก
พยายามเน้นเรื่องของระบบเรื่องแนวทางที่ต้องการ
เพื่อให้นักเตะได้เล่นวันที่เจอกับตีมอเลเต้

โดยทุกคนซ้อมเป็นอย่างดีซ้อมได้อย่างเข้มข้น

เหลืออีกสองวันก็จะซ้อมได้อย่างเต็มที่
ทุกคนมีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มที่นะครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของผ้าพื้นสนามด้วยนะครับ
ที่บอกกันว่าเป็นพื้นใบเป็นบ้าย่าใบใหญ่อีกแล้วนะครับ
ส่วนการที่ได้สามผู้เล่นจากยุโรปนะครับ
ทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร

จะช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้นะครับ

แล้วก็จะช่วยยกระดับในเรื่องของการฝึกซ้อมด้วย
ก็หวังว่าจะได้เล่นครบถึงแปดแมทนะครับ
นั่นก็หมายความว่าทีมชาติไทยก็จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
ไปดูเรื่องราวของโค้ชหัวหน้าผู้สอน

ไทยได้แชมป์อาเซียนคลับมาห้าสมัย

แชมป์แห่งชาติอาเซียนได้นะครับ

คนที่เคยพาคว้าแชมป์ได้ก็มี

แล้วก็ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนะครับพาทีมคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพัน
จากทวีปแอฟริกาเสริมทัพลุยเลขที่สอง
นะครับก็มีทางด้านอายุมาซิก้าทีมชาติเคนยา
ก็เคยเล่นอยู่ในหลีกยุโรปทั้งในหลีกเก๊งนะครับ
ทีมเก๊งนะครับในเบลเยี่ยมในปี สองพัน

โดยทีมล่าสุดก็คือวิเซลโกเบอยู่ในเจลีกประเทศญี่ปุ่น
แต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถูกยกเลิกสัญญานะครับ
ก็เคยเล่นในลีกอย่างยุโรปนะครับสตองดาร์ดีแอส
แล้วก็ทีมล่าสุดก็คือโรซานสปอร์ตในลีกสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับบุรีรัมยูไนเต็ด
ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ
ว่าสโมสรได้มีการปล่อยยืมนักเตะห้าลายออกจากทีม

ก็จะประกอบไปด้วยเรียวมัสุมระกองกลางชาวญี่ปุ่น

จะไปอยู่กับโปรลิสเทโลแล้วก็เควินอินเกโซ

เตรียมที่จะย้ายไปค้าแข้งกับเชียงรายยูเนเต็ด

แบ็คซ้ายจะไปอยู่กับราชประชานะครับในไทยลีกสองนะครับ